คุณผู้ชมครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้เรามีร้านเด็ดมาแนะนำ
สะอาดปลอดวัตถุกันเสีย
บรรจุได้น้ำหนักตามมาตรฐานนะคะแล้วก็มีให้เลือกสี่รสชาติเลยนะ
มีทั้งรสช็อกโกแลตชิปเม็ดมะม่วงกับลูกเกดอัลมอนด์ก็มี

จริงใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้
ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่งสองสามแชะ
ส่วนใครที่จดไม่ทันแชะไม่ทันไม่เป็นไร
หรือจะให้เราช่วยโปรโมทร้านก็ส่งรูปภาพคลิปวิดีโอสักหนึ่งนาที
อย่าเกินนั้นนะส่งมาอินบล็อกมาได้เลยนะครับ
ใช่แล้วพวกเราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าแบบฟรีเลยนะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิ
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ